ขับรถไปชนรถยนต์ของรองภูมิกับการกองปราบรามนะครับ
เสียชีวิตพร้อมกับภรรยา ส่วนลูกสาวก็บาดเจ็บสาหัสไปคนหนึ่ง
ตอนนี้ก็อาการก็หายดีแล้วนะครับเหตุการณ์นี้ท่านคงยังจำได้แหละฮะ
เกิดขึ้นเมื่อไม่นานที่ผ่านมานะครับประมาณเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
นะครับในวันนั้นนะครับช่วงประมาณตีหนึ่งนะครับ
นายสมชายเวโรธพิพัฒน์อายุห้าสิบหกปี
ซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทไทยคาร์บอน แอนด์กราไฟท์จำกัดประกอบธุรกิจผลิตจำหน่ายอะไหล่รถยนต์
เมามาจากสนามไดกอล์ฟนะครับบอกว่ากินเบียร์ดื่มเบียร์มากับเพื่อนนะครับ
ขับรถเบนส์ออกมาจะกลับบ้านรู้สึกตัวอีกทีก็นี่ฮะ
พุ่งชนรถยนต์ซูซูกิสวิปสีขาวบนสะพานคลองตาปุ้น
ถนนทวีวัฒนากาญจนาพิเศษ จนรถซูซูกิสวิฟพังยับเยินเลยนะครับ
ทำให้คนขับคือพันตำรวจโทจตุพรงามสุดวิชากุล
อายุ สี่สิบแปด ปีเป็นรองภูมิกับการสอบสวนของ กองกำกับการสอง
กองบังคับการกองปราบรามกับภรรยาคือนางนุชนาธิงามสุวิชากุล
อายุสี่สิบสี่ปีเสียชีวิตนะฮะลูกสาวคนเล็กที่นั่งรถมาด้วย
เด็กหญิงพิชยาภาหรือว่าน้องแพร่อายุสิบสองปีก็บาดเจ็บสาหัส
ตีหนึ่งอ่าสิบสองเมษายนนะครับสิบสองเมษายนนะฮะ ซึ่งนายสมชายเนี่ย
หลังจากถูกนำตัวไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์พบว่ามีปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดสูงถึงสองร้อยหกสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ค่ะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนนะครับ
ยอมรับสารภาพทุกอย่างนะไปเคารพศพไปขอขมาครอบครัวผู้สูญเสีย
ยินดีที่จะชดใช้เยียวยาทุกอย่างในการที่จะรับผิดชอบกับสิ่งที่ทำลงไป
บอกว่าจะไม่กินเหล้าตลอดชีวิตเลย ใช่ค่ะไปกราบเท้าแม่ของผู้เสียชีวิตด้วย
บวชให้ด้วยมาใช่นะวันนี้หลังจากที่พนักงานอายการ
ยื่นฟ้องนายสมชายเอาไว้สามข้อหานะครับคือขับรถด้วยความเร็วเกินอัตราที่กฎหมายกำหนด
ขับรถในขณะเมาสุราเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายได้รับอันตรายสาหัสทรัพย์สินเสียหาย
และขับรถโดยประมาท อันอาจเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและได้รับอันตรายสาหัส
ซึ่งเป็นสามข้อหาที่ฟ้องนะครับเรื่องของข้อหาพยายามฆ่าข้อหาฆ่าผู้อื่นเนี่ยอันนี้พฤติการไม่เข้าองค์ประกอบความผิดนะครับ
วันนี้ศาล นัดฟังคำพิพากษา ของศาลชั้นต้นนะครับ ซึ่งศาลตัดสินว่าจำเลยกระทำความผิดกรรมเดียวแต่หลายความผิด
จึงลงโทษหนักที่สุดตามพรบจราจรทางบกคือให้จำคุกหกปีปรับสองแสนบาท
แต่จำเลยให้การเป็นประโยชน์สำนึกผิดไม่เคยมีประวัติต้องโทษมาก่อนสารให้โอกาสกลับตัวเป็นคนดีของสังคม
จึงลดโทษกึ่งหนึ่งเหลือจำคุกสามปีปรับหนึ่งแสนบาท โทษจำคุกให้รอลงอาญานะครับ
โดยระหว่างนี้ให้ไปรายงานตัวต่อพนักงานคุมประพฤติแปดครั้งในสองปี
รวมทั้งบริการสังคมและสาธารณประโยชน์สี่สิบแปดชั่วโมงในเวลาหนึ่งปี ห้ามดื่มสุราของมึนเมานะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ทางนายสมชายเองก็ชดใช้ค่าเสียหายให้กับครอบครัวของผู้เสียหายไปแล้ว
รวมสี่สิบห้าล้านบาทนะฮะ โทษจำคุกที่สามปีเนี่ยรอลงอาญาไว้สามปีด้วยนะครับ
หลังฟังคำพิพากษานายสมชายได้กล่าวขอบคุณครอบครัวผู้เสียหายผู้สูญเสียที่ให้อภัยนะครับ
แล้วก็ขอบคุณศาลและสังคมที่ให้อภัยหลังจากนี้บอกว่าจะมอบเงินให้กับลูกสาวของผู้เสียชีวิตทั้งสองคน
คนละหนึ่งหมื่นบาทต่อเดือนแล้วก็ค่าใช้จ่ายให้กับครอบครัวอีกสองหมื่นบาทรวมเป็นสี่หมื่นบาทต่อเดือน
เป็นเวลาแปดปีจนกว่าจะบรรลุนิติภาวะนะครับ
แล้วก็ฝากไปถึง พันตำรวจโทจตุพรและภรรยาขอให้ไปสู่สุขติสู่พบภูมิที่ดี
โดยสัญญาว่าจะดูแลลูกสาวทั้งสองคนให้ดีที่สุด และจะเลิกดื่มแอลกอฮอล์ตลอดชีวิต
การให้อภัยคือ คือบุญที่ประเสริฐ ผมก็ บอกกับตัวเองว่าจะต้องตอบแทนให้ได้ มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
ก็เลยมา นั่นคือเหตุผลที่ที่เอ่อ
ผมได้เยียวยาไป ขอให้ดวงดวงวิญญาณของท่านไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ
แล้วก็ผมจะดูแลบุตรสาวทั้งสองเป็นอย่างดี ครับนี่คือคำสัญญาครับ
เนี่ยค่ะคือนายสมชายเนี่ยเขาบอกว่าอยากขอบคุณครอบครัวของผู้เสียหาย
สำคัญที่สุดเลยก็คือทางครอบครัวของผู้เสียหายให้อภัยตั้งแต่วันแรก
อนุญาตให้ไปรดน้ำศพตั้งแต่คืนแรกจนถึงการบวชหน้าไฟในวันสุดท้าย
การให้อภัยคือบุญที่ประเสริฐก็เลยตอบแทนให้ถึงที่สุดนะคะ
ทีนี้ค่ะนางสาวคณิตถาเลิศวรจักรพงศ์อายุสี่สิบห้าปีเป็นพี่สาวของนางนุชนาธผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ก็บอกเลยว่าทางครอบครัวให้อภัยตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
เพราะว่านายสมชายเนี่ยไปกราบเท้าแม่เพื่อขออภัย
แม่ก็ขอให้นายสมชายเลิกดื่มแอลกอฮอลตลอดชีวิต

พี่สาวของผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะบอกว่ายอมรับว่าการสูญเสียมันไม่มีใครอยากจะให้เกิดขึ้นนะคะ
เพราะไม่สามารถหาอะไรมาทดแทนได้
ที่ผ่านมาก็สามารถผ่านเรื่องราวต่างมาได้เพราะว่าได้กำลังใจจากทุกฝ่าย
ตำรวจทั้งคู่กรณีและตอนนี้ให้อภัยไปหมดแล้ว
ส่วนลูกสาวคนโตของรองตีค่ะน้องพลอยนางสาวสุภาพิษงามสุวิชากุลอายุสิบหกนะคะ
พลอยบอกว่ายอมรับว่าช่วงแรกเนี่ยมีผลกระทบก็คือทำใจไม่ได้
ก็กระทบกับเรื่องของการเรียนแต่มีครอบครัวแล้วก็มีน้องที่จะต้องดูแลค่ะ
ทำให้เข้มแข็งผ่านเรื่องเลวร้ายมาได้ก็ดีกว่าจะมาโกรธแค้นกันก็ให้อภัยกัน
คู่กรณีก็ดูแลเป็นอย่างดีได้รับกำลังใจอย่างดีจากทุกคน
หลังจากนี้น้องพลอยบอกว่าจะตั้งใจเรียนค่ะน้องพลอยมีความฝันก็คืออยากจะเป็นคุณหมอ
เรา ให้อภัยส่วนทางคุณสมชายท่านได้รับโอกาสจากจากทางศาล จากทางสังคม ในการที่จะสำนึกผิดแล้วก็จะบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมต่อไป ค่ะ แล้วก็ทางครอบครัวต้องขอขอบคุณกับทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ทางครอบครัว ส่งมาให้น้องแพรน้องพลอยอย่างมากมายจริงๆ
ช่วยทำให้เราก้าวข้ามผ่านวันที่ลำบากยากเย็นของเรามาได้ขอบคุณทุกคนค่ะ
คือในมุมหนึ่งเนี่ยทางเสียสมชายเขาก็ดูแลอย่างเต็มที่จริง ใช่
ใช่แล้วก็มีภาพเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับก็คือน้องแพร่นะฮะที่บาดเจ็บสาหัสตอนนี้อาการก็ดีขึ้นแล้วนะครับ
กับพี่สาวก็จะเห็นว่าเนี่ยฮะ เดินไปกับ คุณสมชาย ใช่เกาะแขนนะคะเนี่ยอืมกอด เลยคือ
คือเป็นความสูญเสียของน้องทั้งสองแล้วก็ครอบครัวอย่างแน่นอน
แต่ว่าภาพนี้ก็ทำให้เห็นว่า ผู้ที่เป็นผู้ที่ก่อเหตุแล้วก็เป็นจำเลยในคดีเนี่ย
แสดงว่าเขามีความจริงใจในการเข้าไปเยียวยาจริงจริง ใช่ค่ะเป็นตัวอย่างนะคะ
เพราะว่าหลายเหตุการณ์เนี่ยแน่นอนความสูญเสียไม่มีใครอยากจะให้เกิดขึ้น
แต่ถ้าคุณทำผิดคุณพร้อมที่จะยอมรับผิดพร้อมที่จะชดใช้ชดเชยเยียวยาเนี่ยคุณไม่หนีไปไหนสังคมให้อภัยนะ
ผู้เสียหายเองก็ให้อภัยนะ บางคนหนีบางคนไม่หนีก็ อ้างสารพัด ใช่ไหมฮะ ใช่ นะคะ